ลองตามกันไปดูถ้าไปเที่ยวแถวนั้นนะครับคุณผู้ชมครับไปกราบไหว้ขอพรไอ้จุกที่วัดประชุมมิตรบำรุงตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง อะคุณผู้ชมเมื่อฮิลงมาแล้ว
ไปกราบไหว้กันเลยทีเดียวเชียวอะเดินไปดีๆนะเขาบอกว่าถ้าไปที่เนี่ยต้องไปกราบไหว้กับไอ้จุก
แล้วก็ไปส่องอ่างน้ำมนต์ที่มันกลมกลม
เหมือนเหมือนทางที่แบบนะ เหมือนเขาวงกฎนะ อันนี้เขาวงกฎ หาทางออกไม่ได้เลย เนี่ย
ก็วนอยู่หน้าวัดอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลย
ดูอันนี้ดีกว่า ส่วนอันนี้ชัดเจน
ล้วงลูกปิงปองในหายทองคำส่วนใหญ่เขาจะล้วงออกมาสามลูก
เพราะถ้าเอามาหกมันเป๊ะเกินไป แล้วมันมากเกินไป
นี่เป็นที่มาของคำว่า ล้วงลูก ว่า นี่ไง ล้วงลูกไง
น้องใบตองคุณชอบล้วงลูกไหม ล้วงลูกปิงปอง

อะชาวบ้านนะฮะส่วนใหญ่ก็มากราบไหว้ขอพร
กุมารไอ้จุกแล้วก็บอกว่าไอ้จุกเนี่ยเคยให้โชคให้ลาบแบบจุกมาแล้วนะ
เรียกได้ว่างวดก่อนก็เคยได้งวดนี้ก็เลยมาอีก
แล้วส่วนใหญ่ใครที่มากราบไหว้ก็มักจะประสบความสำเร็จทั้งนั้น
ถามว่าประสบความสำเร็จเรื่องอะไรบ้าง
สุขภาพก็มีโชคลาภก็มา
การเงินก็ปังปังไม่แพ้กันครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่า
คุณสะสมบุญมากน้อยแค่ไหนนะ

ไปบอกว่าคุณไปกราบไหว้แล้วคุณจะต้องได้
มันอยู่ที่บางทีบุญภาวาสนาส่ง
ถ้าคุณพูดอย่างนั้นแปลว่าดิฉันไม่มีบุญเลยนะ
อาจจะยังไม่ถึงคิวของคุณ

กำออกมาดู
ก็ไม่อยากให้งมงายอยากให้ดู
แล้วก็เหมือนกับว่าไปขอเรื่องหน้าที่การงาน
แล้วก็มาทำงานเป็นกำลังใจให้กับเราเองนะครับ
อันนี้คือน้ำตามาเต็มคาราเบล